หายไปหลายคนเริ่มบ่นคิดถึงนะครับอยากรู้ว่าเราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอีกเมื่อไหร่ใจเย็นนะครับ
ช่วงกลางสัปดาห์หน้ามาลุ้นอีกทีนึงว่าจะลงมายังเมืองไทยมีความรุนแรงมากน้อย
เป็นช่วงที่อากาศหนาวลมเย็นนั้นมีความรุนแรงมากที่สุดในรอบปี

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ส่วนภาคเหนือก็มีอิทธิพลจากคลื่นกระแสลม
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ถ้าหากแรงหน่อยภาคใต้ตอนบนก็จะได้เจออากาศเย็น
แต่หลักก็จะเน้นในบริเวณทางตอนล่างที่มีฝนค่อนข้างเยอะนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาคาดการณ์ความหนาวเย็นที่จะปรากฏขึ้นกับเมืองไทย
ในช่วงเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

คาดการณ์เดือนธันวาคมนะครับ

ก็จะพบว่าทุกพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยนะครับ
มีอุณหภูมิสูงกว่าค่าปกตินะครับ
เหนือเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่สิบหกสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบสองนะครับ
อีสานเนี่ยนะครับต่ำสุดที่ สิบเจ็ด องศานะครับสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคกลางเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศานะครับสูงสุด สามสิบสาม องศานะครับ
ภาคตะวันออกก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด สูงสุด สามสิบสาม นะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ต่ำสุด ยี่สิบสอง ครับ
ฝั่งอันดามันสูงสุด สามสิบสาม ต่ำสุด ยี่สิบ
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเช่นเดียวกันนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบสามต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองนะครับ
และนอกจากนี้ครับยังมีบางพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังหน่อย
ราฟิกนี้เป็นการคาดการณ์ช่วงที่เมืองไทยจะเจออากาศหนาวที่สุดนะครับ

พื้นที่สีฟ้าคืออากาศที่เย็นนะครับต่ำกว่า สิบห้า องศา
ส่วนสีน้ำเงินต้องระวังครับเพราะว่าอุณหภูมิจะต่ำกว่าแปดองศาในพื้นราบนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ
ฝั่งที่ติดกับลาวติดกับพม่าซะส่วนใหญ่
ดังนั้นในช่วงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้
ก็ต้องระวังเป็นพิเศษใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ